เมื่อวานนี้โลกโซเชียลร้อนฉ่าเลยนะคะ

โห จัดจ้านในโลกโซเชียลก็ต้องให้คนนี้แหละ
แล้วคือจะบอกว่ามันกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา
จะเรียกไงดีเสียหนูหมอหนู รองหนู หมอหนู
เป็นอะไรก็ได้อะค่ะแต่หมายถึงคนเดียวกัน
คุณอนุทินชาญวีรกูลเขาสวมหมวกสองใบ
ใบหนึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี
อีกใบหนึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ท่านจะชอบอัพนู่นอัพนี่การทำงานของท่าน
คือเป็นคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมา

ก็มีคนมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลอยู่แล้ว

แล้ว ตอบแบบ จี๊ดสุดอะโพสต์นี้โพสต์นี้ โอ้โ ฮ
โพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นมากเป็นประเด็นมากนะคะ
คือเขาโพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นบอกว่า
ณนาทีนี้เราต้องประชุมไปทานไป
ขอบคุณกรรมการสภาอุตสาหกรรมทุกท่าน
มารับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน
เป็นการประชุมรับฟังข้อเรียกร้อง

ที่ใช้เวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากค่ะ
ประเด็นนี้แหละค่ะหลังจากที่โพสต์ภาพนี้ไปคุณคะ

คนไปเม้นต์ไปแสดงความคิดเห็นกว่า สองพัน ความเห็น

เสียหนูไปตอบเองคุณคะ

เออด่ามาด่ากลับเสียหนูบอกว่าไม่โกงนะคะ
โดยเฉพาะหลายคนเข้าไปทวงถาม
นโยบายกัญชาเสรีอยู่หน่อย

ไอ้จุดจุด ไอ้ควานไอ้จัง

หลายคนก็บอกนะคะทวงถาม

ก่อนที่ท่านจะมาเป็นรัฐมนตรีช่วงหาเสียง

แต่พอท่านได้ตำแหน่งมาแล้วท่านไม่ได้ทำอะไรตามที่รับปากไว้เลย
กลายเป็นอีกคนนึงเลยค่ะจนคุณอนุทินเข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ
ตอบกลับบอกว่าไปหาอะไรมาดื่มแก้โง่ก่อนนะจ๊ะ

นี่แหละค่ะกลายเป็นประเด็นเลยนะคะโต้กันไปโต้กันมา
สักคนหนึ่ง สักคนหนึ่งที่ไปเม้นต์เขา
เขาบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งไปหาอะไรมาดื่มแก้โง่ก่อนนะจ๊ะ
อันนี้ท่านตอบเองเลยใช่ไหมไม่มีใครแฮ็กใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ย
ปกติแล้วเป็นคนตอบเองทุกอย่าง
แต่มีคนไลค์ในคำตอบเขาน้อยนี่ เขาก็ตอบกลับด้วยนะ
ว้ายแรงอะ โง่ดีโดนนักการเมืองอะไร
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ย
ก็มีคนบอกว่าคุณอนุทิน
ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองต้องใจเย็น

แล้วสิ่งที่คนถามคือก็ท่านเคยพูดเอาไว้ไง

จนถึงตอนนี้วินาทีที่เราอ่านข่าว
ไอ้นโยบายที่หาเสียงไว้มันยังไม่ออก

รัฐบาลตามหาเสียงแล้วกันนะครับ
รัฐบาลนี้เขามีแต่ตัวจี๊ดจริงคุณ